แต่ว่าหลายคนไปโฟกัสอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าจะมีข่าวดีกับหวานใจคุณตุลยเทพนะคะ
ตกลงอะไรยังไงจะแต่งไม่แต่ง

ไม่รู้ว่าเป็นการซ้อมใส่พิธีชุดเช้าหรือเปล่านะคะ
เอาไปฟังหญิงรัฐากันหน่อยจ้า
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
อันนี้มันมีอะไรแบบเคาะได้แล้วบ้างไหมคะพี่หญิง

เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ว่ายังไม่ให้พูดอะไร
ก็เชื่อแหละเพราะว่าก็เป็นคุณหมอที่ดูแลคุณแม่มา
ตั้งแต่สมัยคุณแม่แบบมีครอบครัวแบบอย่าล้างหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เออเชื่อดีกว่าเอาไว้ถ้ารู้เมื่อไหร่ก็จะบอก
ก็ต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนเขาถือเคล็ดถือเลิก
ก็อีกหนึ่งสาวค่ะสวยไม่แพ้กันเลย
ปีหน้าแต่งชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะพี่เก๋ชนระดาค่ะ
ออกมาบอกเลิกงามยามดีเรียบร้อยแล้วยี่สิบกุมภาพันธ์
กาปฏิทินเอาไว้เลยนะจ๊ะเห็นว่านอกจากจะจัดพิธีแบบคริสต์แล้วค่ะ
เรื่องงานฉลองมงคลสมรสจัดเต็มแน่นอน
เห็นว่ามีหลายรอบด้วยนะคะไปฟังพี่เก๋ชนระดาหน่อยค่ะ
ความเดิมทีเนี่ยคือพร้อมเองเขาก็อยากได้เลขสอง
ตอนแรกก็อยากได้แบบสองเดือนสอง สองพันยี่สิบอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเพราะเอิญสองเนี่ยมันก็แบบว่าติดหลายเรื่อง
ก็เลยบินสองวันเป็นวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์แล้วก็วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
แล้วก็วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่เชียงใหม่

รีเซปชั่นรอบเชียงใหม่ รอบสื่อมวลชนอีกเออ